คุณผู้ชมมาดูคดีนี้หน่อยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นต้นปีที่แล้ว
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เมื่อต้นปีที่แล้วค่ะไปพบศพน้องโอมอายุสิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ตำรวจเนี่ยสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ทางครอบครัวบอกว่ามันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุอะ
เพราะว่าตามตัวมีร่องรอยเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกายเต็มไปหมด
แล้วจุดที่รถล้มมันไม่สอดคล้องกับอุบัติเหตุทั่วไป
ไม่มีร่องรอยของรถล้มอะค่ะ
แล้วก็ไม่มีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ต้น
เก็บหลักฐานภายหลังซึ่งมันก็เลือนลางไปหมดแล้ว
บวกกับว่ามีพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาให้ข้อมูลว่าน้องโอมถูกทำร้ายร่างกายจริง
แต่พยานคนนี้เขาพูดไม่ชัดลิ้นไก่สั้น
ตำรวจก็เลยบอกว่าเหมือนกับเป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถือ
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรม
อยากจะให้รื้อคดีขึ้นมาตรวจสอบใหม่
โดยมีนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เป็นคนช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องโอมนะคะ
ก็ได้พานายสุริยาศรีทรงนางสาวเจมส์สิริสุข
สองสามีภรรยาชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เป็นพ่อแม่ของน้องโอมเนี่ยค่ะไปยื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

คดีที่น้องโอมหรือเด็กชายกฤษดาศรีทรงอายุสิบสี่ปี
เสียชีวิตอยู่ริมถนนร้อยเอ็ด
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีที่แล้ว ปี สองพันห้าร้อย
กับแม่บอกว่าเชื่อว่าลูกชายถูกฆาตกรรมค่ะ
แล้วก็เอาศพไปทิ้งเพื่ออำพลางคดี

ตามที่พนักงานสอบสวนสพธวัฒน์บุรีลงความเห็นไว้

ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงสาเหตุการเสียชีวิต
มีนาคมปีที่แล้วไปร้องขอให้ตำรวจกองปราบ

ก็มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐาน
ก็ยังไม่มีข้อสรุปให้อยู่ดี

ตำรวจสพธวัฒน์บุรีสรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่า

พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่ายิ่งคาใจอะ

กับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ

ให้มาอยู่ในความดูแลของทางกองปราบ

เหมือนกับรื้อสำนวนขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ
ตัวพ่อของน้องโอมผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุ
มีเพื่อนลูกชายอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วเพื่อนลูกชายคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์

มีกลุ่มชายชะกันหกคน
ทำร้ายน้องโอมทุบหัว
ลากร่างขึ้นรถจักรยานยนต์

เนี่ยฮะที่เป็นหลักฐานที่เขาบอกว่า
จะต้อง มีลักษณะเหมือนกับ
อุ้มใครไปอย่างนี้ เห็นไหม
เขาเห็นเหตุการณ์อยู่อยู่นั่นแหละ
คือเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่ไปนั่นน่ะ

เพราะเขาเป็นคนที่พูดไม่ชัด

ไม่ค่อยได้ยิน เพื่อนลูกชายถึงได้หนีรอดออกมาได้

เพราะหนึ่งในในกลุ่มนั้นมีญาติของเขา
ส่วนมากก็เป็นญาติของเขาที่ทำร้ายลูกชายผม
ทางครอบครัวของน้องโอมบอกว่า
ทางครอบครัวก็ได้ทำพิธีชาปนกิจเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
แต่ว่าไปดูในใบสรุปสาเหตุการเสียชีวิต
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สรุปว่าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายด้วยของแข็งค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องโอมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

ไปเจอกับคุณปู่คุณย่าของน้องโอม
ก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุนะคะ
ครอบครัวตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า
น้องโอมไม่น่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

มันไม่มีร่องรอยเหมือนกับรอยถลอกที่เหมือนกับอุบัติเหตุรถล้ม
แต่มันมีร่องรอยลักษณะของที่ไทยทอยที่ท้อง
มีร่องรอยคล้ายกับการถูกทำร้ายร่างกาย
ที่หน้าที่เท้าอะไรแบบนี้ค่ะ
มีร่องรอยเหมือนถูกทำร้ายแล้วท่าของศพอะ
เสียชีวิตอยู่ในท่าที่แบบเหมือนกับนอนเรียบร้อย

ถ้ามันไม่น่าจะใช่แบบนี้ทางครอบครัวเขาบอกแบบนี้นะคะ

ที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
กับชุดที่พบตอนเป็นศพคนละชุดกันด้วย
รองเท้าแตะตกอยู่ในจุดที่พบศพ
ซึ่งมีพยานยืนยันว่ารองเท้าแตะอันนี้

แต่เป็นของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ทำร้ายร่างกายน้องโอม
และทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ

เป็นรุ่นพี่ที่เห็นเหตุการณ์ที่ทางครอบครัวบอก
ว่ามีเพื่อนมีรุ่นพี่ของน้องโอมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ในนัทคนนี้พูดไม่ค่อยชัดเขาเป็นคนเหมือนกับลิ้นไก่สั้นนะคะ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่นิดอันทชัยช่วยแปลให้อะนะ
ในนัทยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
น้องโอมเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมค่ะ
ในนัทเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ย

แต่ในนัทให้ชื่อมาเลยนะแต่เราขออนุญาตเก็บชื่อไว้ก่อนนะคะ
ถูกผู้ชายคนนึงกับพวกบังคับให้น้องโอมเสพยาบ้าค่ะ
แล้วก็ตีด้วยค้อนค่ะตีไปที่ไทยทอยจนน้องโอมเนี่ยชักกระตุก
แล้วก็มีอีกคนมาบีบคอน้องโอมจนเสียชีวิต
คนที่ก่อเหตุมีประมาณหกคน
แล้วทั้งหมดนี้ช่วยกันเอาศพของน้องโอมไปอำพราง
แต่ก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนบอกว่า
ในนัทเนี่ยให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อคดีเพราะพูดไม่ชัดลิ้นไก่สั้น
ก็เลยตัดข้อมูลตรงนี้ออกไปคือไม่นำมารวบรวมในสำนวนคดีอะค่ะ
แล้วก็หลังจากให้การกับตำรวจไปเนี่ย
ถูกภรรยาของผู้ชายที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ทำร้ายร่างกายน้องโอมเนี่ยนะ
เหมือนกับว่า ไปให้การกับตำรวจเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง

พอดีไปเจอเหตุการณ์แกก็แอบดู

เผาน้องโอมเสร็จแล้วก็นิมนต์พระมาบ้าน

ร้องไห้บอกว่าโอ้ไม่ได้โอ้คนฆ่าอุ้ม

มันก็บอกเลยนี่
แล้วในนัดคนที่ให้การกับตำรวจบอกว่าก็ถูก
คนในกลุ่มที่ไปทำร้ายน้องโอมเนี่ยมาทำร้ายเขาด้วยนะ
เหมือนกับรู้ว่าเขาไปให้การกับตำรวจอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่พยานคนนี้ตำรวจบอกว่าไม่น่าเชื่อถืออย่างนี้

พูดไม่ชัดเหมือนกับให้ข้อมูลที่ฟังไม่รู้เรื่อง

ในการที่จะสอบปากคำหรือว่าสอบถามข้อมูลจากเขาใช่ไหม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เขารู้หมดนี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เนี่ยค่ะ
ทีนี้ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาครอบครัวของน้องโอม
ไปพบกับพลตำรวจรีสมชายนุ่มโตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เพื่อถามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็จะร้องขอให้คุ้มครองพยาน
ที่เขาถูกคมขู่ถูกทำร้ายด้วยนะคะ